สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้อังคารที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดตากนะครับมีเด็กหญิงวัยเก้าขวบนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของน้าสาวกลับจากโรงเรียน
ของเด็กไปติดกับล้อรถจักรยานยนต์นะครับ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เด็กหญิงวัยเก้าขวบร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่กลางถนนชิดวนาในเขตเทศบาลแม่สอดจังหวัดตาก
หลังกู้ภัยทำการล้างแผลและประถมพยาบาลขาข้างซ้ายของหนูน้อยคนนี้

ท่ามกลางชาวบ้านยืนกลางร่มบังแดด

ก่อนหน้านี้เด็กหญิงวัยเก้าขวบผู้บาดเจ็บ
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของน้าสาว

โดยมีน้องสาววัยห้าขวบนั่งซ้อนท้ายมาด้วยอีกคน
แต่เมื่อมาถึงถนนชิดวนาข้างโรงเรียนเทศบาลวัดมณีภัยสน
จู่ข้อเท้าด้านซ้ายของเด็กหญิงวัยเก้าขวบ

ทำให้มีบาดแผลชะกันและมีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก
ว่าเด็กหญิงอาจจะเผลอซุกสนแกว่งเท้าเล่นขณะนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์

ซึ่งหลังประถมพยาบาลกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแม่สอด
ล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้ว
ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทรากู้ภัยช่วยปฐมพยาบาลนางมณีอิ่มแล้วอายุ ห้าสิบห้า ปี
และนางสาวสมบัติสอนสำเร็จอายุ ห้าสิบหก ปี

ถนนบางนาตราดอำเภอบางมะกง
โดยมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกูบี้ไอสีขาวฟ้า
อยู่ในสภาพพังเสียหายล้มอยู่ข้างทาง
ใกล้กันพบรถบรรทุกหกล้อจอดอยู่

ขณะกำลังขับรถอยู่ช่องทางขวาสุด

เฉียวชนจนกระเด็นตกข้างทาง
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุริมถนนบายพาส
เลี่ยงเมืองชนบุรีมุ่งหน้าพัทยา
ในพื้นที่ตะบนบางสวนอำเภอเมืองชนบุรี

บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ตกอยู่ข้างทาง

หลังชนท้ายกับรถบรรทุกหกล้ออย่างจัง
ทำให้รถบรรทุกหกล้อพุ่งเข้าไปในร้านอาหารตามสั่งพังเสียหายเช่นกัน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บสามคน

เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้น